ยืนยันว่าตัวคุณตะเนี่ยทำหน้าที่แค่ส่งเสริมการตลาดนะฮะ
หลังจากถูกตำรวจสนทองหล่อจับกลุ่มเมื่อวานนี้นะครับ
โดยการแชร์ลิงก์เพื่อส่งเสริมยอดขายในแต่ละงวด
โดยได้ส่วนแบ่งฉบับละห้าบาทจากลิงก์ที่เขาแชร์นะครับ
ไม่เกี่ยวข้องกับเขาเนื่องจากผู้ขายสลาก
ไม่ส่งสลากตัวจริงมาให้บริษัทมีเพียงตัวสแกนเท่านั้นนะครับ
เขาก็ไปลงบันทึกประจำวันเมื่อ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา
ก็จะเอาผิดคนขายสลากเหมือนกันที่ไม่ส่งมอบสลากตัวจริงมาให้
และอีกฝ่ายยอมรับว่ามีบริษัทอื่นให้ราคามากกว่า
ก็ได้โอนเงินคืนลูกค้าไปทั้งหมดแล้วครับ
เนื่องจากเป็นหนึ่งในจำนวนที่ได้มาเพียงตัวสแกน

การเข้ามาชี้แจงวันนี้นอกจากจะนำสลากงวดเก่ามาแล้วนะครับ
ยังนำสลากงวดใหม่คืองวดสิ้นเดือนนี้นะฮะ
นี่คุณตะชี้แจงต่อบอกว่าหลังเกิดเหตุไม่เคยติดต่อกับคุณแอนนานะครับ
ยืนยันว่าแม้เขาจะมีภาพลักษณ์ไม่ดีในวงการบันเทิง
แต่ไม่เคยเอาชื่อเสียงไปหลอกใครครับ
มีสลากอยู่ในระบบจริงแต่ไม่มีตัวจริงครับ
เขาทำการขายให้เรามาสองงวดมีมางวดที่สาม
เขาส่งแต่ใบสแกนมาแต่ไม่ส่งตัวจริงมาครับ
ปรากฏว่าคนที่ขายให้เรานั้นปิดเครื่องหนี
เราจึงรู้สึกว่าเราโดนโกงแน่ๆแล้ว
และทำการคืนเงินให้ลูกค้าทุกใบครับ
คือการแชร์ลิงก์ให้กับคนทั่วไป
เหมือนกับดาราทุกคนที่รีวิวสินค้าแบบนั้นแหละครับ
แต่ผมไม่เคยเอาชื่อเสียงของผมไปหาแดกกับคน

โอ้โหอันนี้อารมณ์มาเต็มนะอารมณ์มาเต็ม
เต็ม ตำรวจสืบสวนสนทองหล่อครับนำหมายจับเข้าจับกลุ่มตะเมื่อวานนี้
แล้วก็ให้ประกันตัวในวงเงินสด เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทไปแล้วนะครับ
มีการแจ้งสามข้อหาคือร่วมกันช่อกงประชาชน
ความผิดตามพรบการพนันแล้วก็ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
ร่วมกับผู้ต้องหาอีกสองคนคือนางสาวมินตราชุนสวัสดิ์
และนายวรินทรวัดสังหรือว่าแอนนา
ล่าสุดนะครับพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานครับ
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยบอกว่า
สลากที่ผู้ต้องหาโพสต์ภาพสแกนเนี่ยจำหน่ายเนี่ยมี
สิบสองฉบับสิบสองหมายเลขโดยการตรวจสอบพบว่า
ในสิบสองหมายเลขดังกล่าวมีผู้เสียหายประมาณห้าสิบคน
อยู่ระหว่างการเรียกมาสอบปากคำ
ส่วนโครงการบริษัทโชคดีออนไลน์ดอตคอมนะครับ
มีคุณแอนนาเป็นเจ้าของแล้วก็มินตราเนี่ย
เป็นกรรมการบริหารมีอำนาจลงนาม
ส่วนตะบอยสเกาะเป็นนักการตลาด
ประชาสัมพันธ์การขายสลากครับ
สำหรับการติดตามตัวคุณแอนนานะครับ

พบว่าไม่มีการจองตัวเครื่องบินขากลับนะ
หากผู้ต้องหามีการกระทำที่เข้าข่ายหลบหนี